ดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะหลังจากที่คุณแม่ของคุณแตงโมค่ะ
ไปพบกับตำรวจเพื่อยื่นหลักฐานที่บอกว่ามีแชทใช่ไหม

คือเรื่องนี้เนี่ยคุณแม่บอกว่าคนที่ส่งมาให้เนี่ยไม่ได้อยู่บนเรือ
แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในเรือ
แชทนี้คุณแม่บอกว่าแชทนี้ได้มาจากคนในเรือเป็นแชทหลุดนะคะ
คือเขาบอกว่าคนที่รู้เรื่องนี้เนี่ย
อาจจะมีการเอาไประบายให้กับคนอื่นฟัง
แล้วก็เลยทำให้ข้อมูลอันนี้หลุดมาถึงแม่
คือแชทเนี่ยคนในเรือเนี่ยเขาเป็นคนแชท
แต่คนที่ส่งให้คุณแม่เนี่ยไม่ได้อยู่ในเรือ
ใช่ไอ้แชทนั้นที่คนในเรือเขาระบงระบายไว้ว่าเกิดอะไรขึ้นบนเรือเนี่ย
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยคงจะหลุดไปถึงคนอื่น
ใช่คงจะเหมือนอาจจะไประบายให้เพื่อนที่อยู่ข้างนอกฟัง

ใช่ซึ่งแม่บอกว่าแม่เชื่อว่าคนในเรือเกี่ยวข้องทั้งหมด

คุณแม่ออกมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะคะว่า

ส่วนหนึ่งก็มีรายละเอียดที่กล่าวถึงเหตุการณ์วันตกเรือ
มีรายละเอียดการจ้างงานที่ไม่ใช่แค่ไปกินข้าวธรรมดา
ทุกคนบนเรือก็แต่งตัวธรรมดายกเว้นแตงโมคนเดียวที่แต่งกายชุดหรูหราอยู่คนเดียว
เรื่องจำนวนเงินแม่ไม่แน่ใจ
เพราะน่าจะยังไม่ได้จ่ายอันนี้คุณแม่พูดนะ

ทีนี้ส่วนกรณีที่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเอ่อ
ปอคุณโรเบิร์ตเขาบอกเขาจะแถลงข่าวใช่ไหมคะ
แม่บอกว่าเอาก็ถือเป็นเรื่องที่ดีถ้าจะออกมาเปิดเผยมาพูดความจริงว่าวันนั้นมันเกิดอะไรกันขึ้นกันแน่บนเรือลำนั้น
แม่ก็รอดูนะว่าจะพูดความจริงทั้งหมดหรือเปล่า
แม่ยังบอกเพิ่มด้วยนะคะว่าเมื่อเช้าเนี่ยที่แม่เจอซีดีปริศนาอีกอันนึงเนี่ยนะ
ซึ่งคุณแม่บอกว่ามีข้อความด้วยแต่เป็นข้อความที่แม่อ่านไม่รู้เรื่องแม่ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้การส่งอะไรเนี่ยเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้แม่บอกว่าแม่ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่ส่งอันนี้มาให้แม่เนี่ยต้องการอะไรหรือเปล่า
ก็เลยเอามามอบให้ตำรวจด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้สิบโมง ตำรวจจะตรวจสอบหลักฐานทั้งหมดที่คุณแม่เนี่ยเอามาให้อีกทีหนึ่ง

เมื่อเช้าคุณแม่เจอเมื่อเช้าค่ะเปิดประตูมาก็เจอเลย
ก็ยังงงว่ามันเข้าขึ้นมาได้ยังไง
เพราะมันจะต้องมีรอปภ มันจะต้อง มีคีย์การ์ด
แต่อันนี้มันเข้ามาได้ยังไงขึ้นมาได้ยังไงเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบ
นี่มันอะไรอะเนี่ย อะไรอะ อ่านออกไหมอะ
มันทำไมเขียนเยอะแยะยาวเหยียดอย่างนี้เราอ่านไม่ออก
แต่มันก็จะมีบางคำที่ว่า เจ้าพญา
มันเหมือนคนแค้นอะ เขียนมัน ทุกอนูกระดาษเลยเด็ก

คุณแม่เป็นลูกทหารนะ
ตายก็ตายความจริงก็คือความจริง

เพราะว่ามันมีปัญหาก่อนก็เลยอาจจะไม่ได้จ่ายเงินนะ

คิดว่านะ อันนี้ใครเป็นคนพูดครับว่ามีการจ้างไหม อืม ก็มีหลายคนรู้นะฮะ อ่าแต่ว่า
วันนี้ที่คุณกติกแถลงข่าวเนี่ยยืนยันว่าไม่มีเรื่องเงินทองรับงาน entertain อะไรทั้งสิ้น แต่คุณแม่ ใช่ค่ะ
บอกมีหลักฐานคนส่งมาให้ซึ่งตอนนี้เอาหลักฐานไว้ให้กับตำรวจแล้วนะฮะ